บรรยากาศคึกคักมากเพราะว่านี่คือยอดทีมของเมืองไทยแล้วก็เป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีก
มีการสอนกันโดยหกผู้เล่นนะครับของทีมกิเลนพยอง
ที่เป็นนักเตะทีมชาติไทยทั้งสหรัฐอยู่เย็น
ธีรทรบุญมาทันมงคลทศกรัยนะครับ
แล้วก็มีผู้เล่นทีมลาวพิมลีกออลสตาร์นะครับ
ร่วมกันด้วยในการสอนทักษะลูกหนังให้กับเยาวชนลาว
อายุ เก้าถึงสิบสอง ปีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ที่สนามเจ้านุวงศ์ในกรุงเวียงจันทร์

และลูกฟุตบอลให้กับเยาวชนผู้โชคดีด้วยครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ เราตั้งใจนะครับ
ที่จะถ่ายทอดทักษะความรู้
แล้วก็วิธีการเล่นฟุตบอลนะเทคนิค
ที่ถูกต้องให้ตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะครับ
ซึ่งจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ต่อไปในอนาคตครับ

หลังจากที่มีการเปิดคลินิกสอนฟุตบอลนะครับ
มีแฟนบอลชาวลาวจำนวนหนึ่งมาชมการซ้อม

โดยเกมกระชับมิตรระหว่างเมืองทองกับ